แชมป์เอ็มเพอร์ครับจากญี่ปุ่นนะครับ
แต่ว่าเกมนี้บุรีรำนั้นไม่มีจักรพันธ์แก้วพรมนะครับ
ที่ติดโทษแบนจากใบแดงเกมที่แล้ว
นาทีที่สิบเอ็ดครับรัตนากรใหม่คามิเนี่ย
เปิดลูกเตะมุมแล้วบอลไปโดน ยางดองฮยอนนะครับ
บุรีรำนำหนึ่งศูนย์ในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกครับ
ได้สกอร์ที่ต้องการเจ้าบ้านก็บุกหนักแล้วโอ้โหเปิด
เออรี่คอสเข้ามาจังหวะนี้ครับ
อ้อมแนวรับแล้วก็ตีเสมอครับ
ยางดองฮยอนครับแก้ตัวได้สำเร็จครับ
นาทีเจ็ดสิบเอ็ดครับบุรีรัมย์เตะมุมอีกครับ
มงทำประตูให้บุรีรัมย์นำสองต่อ

การปล่อยพลังขึ้นเต่าครับ
ก่อนที่ในช่วงสองนาทีสุดท้ายครับ

แฟนพันธ์แท้ของทีมบุรีรำซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นครับ
ก็มารอถ่ายรูปกับนักเตะประสาทสายฟ้า

ก็ไม่พลาดนะครับที่จะรอกระทบไหล่

พันศาสุภโชครัฐนากร

ซึ่งก็ไปชมเกมนี้ที่สนามด้วยครับ

ประธานและรองประธานสโมสรของทีมนี้ครับ

เพื่อขอถ่ายรูปขอลายเซ็นทีมบุรีรำที่บุก

เมื่อสองปีก่อนในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
นี่คือภาพเดิมที่เรานึกออกได้นะครับ

นี่ครับคุณชัชวานกระมวลมัยตรีจิตนะครับ

ได้ประตูจากลูกยิงไกลอันเฉียบขาด
ของทางเนบัญญากูเดลนาทียี่สิบ
และลูกมงอีกหนึ่งลูกนะครับของอาลันนาทีสาม
ทำให้กวางโจเป็นทีมในกลุ่มนี้ครับที่ยังไม่แพ้ใคร
ผ่านสี่เกมครับกวางโจนำแปดแต้มบุรีรัมย์มาห้านะครับ
เท่ากับทางซีเลโซแต่ว่าประตูได้เสียของเรานั้น
ตอนนี้บวกอยู่ศูนย์นะครับของเขาได้ลบอยู่หนึ่งนะครับ
ก็ยังถือครองพื้นที่ที่ อาจจะยังไม่ได้เปรียบมากนะครับ
แต่ก็ไม่ถึงกับเสียหายนะครับยังพอลุ้นในช่วงโค้งสุดท้าย
จริงก็ถือว่าลุ้นได้หมดนะครับสูสีครับ
สำหรับสถานการณ์ในช่วงครึ่งหลังของการแข่งขันครับ